เอ้าในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอุณหภูมิเนี่ยนะครับมันก็เริ่มที่จะสูงขึ้นมาแล้วคือมันเริ่มจะหายหนาวว่างั้นเถอะ
แต่มันก็ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวพื้นที่ในบางพื้นที่อย่างเช่นตามท้องไร่ท้องนาตามชนบทเนี่ย
ลมก็แรงหนาว ลมแรงหนาวอากาศเย็นแบบนี้ อากาศยังเย็นอยู่
สิ่งที่เด็กตามชนบทเขามักจะเล่นกันคืออะไรเล่น ไอแพด ครับสนุก ไม่ใช่อันนั้นเด็กในเมือง
แต่เด็กชนบทเขาเล่นอะไรกันแบบนั้นแถวพื้นที่ที่มันมีลมแรงอะ ไปดูกันหน่อยฮะ ค่ะ เย็นยามลมโชยมาแล้วชักว่าวขึ้นฟ้าแล้วล่องลอยเล่นลม ยามเย็นลมโชยมาแล้วชักว่าว
ฟ้าเราล่องลอยเล่นลม เพ่นพายผาดโผนลองฟ้าเล่นลมมาสุขสมดังใจกำเชือก
เล่นว้าว ว้าวว้าวว้าวว้าว
เสีย เวลา ตรงนี้นี่แหละ หลายว้าว เลยนะนี่ครับ
มาวิ่งเล่นว่าวแบบนี้นะครับให้มันลอยขึ้นไปบนฟ้า
พื้นที่ตรงนี้คือบ้านโกรกตำบล โนนตะเถนอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา
โคราชนั่นแหละเด็กแถวนั้นพอเจอกับอากาศเย็นลมที่มันแบบโชยมานะครับ
ก็เอาว่าวคู่ใจออกมาวิ่งเล่นแบบนี้เวลาว่าวมันวิ่งขึ้นไปข้างบนบนอากาศสูงแล้วก็โอ้โหมันภาคภูมิใจนะ

นั่นแหละครับ ในสมัยหนึ่งยุคนึงเอาผมเชื่อคุณผู้ชมก็ต้องเคยเล่นไม่ว่าจะผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
นั่นแหละครับอุตส่าห์ซื้อมาแต่ก่อนสมัยก่อนอันละสักสิบบาทยี่สิบบาท
บาทเออเล่นยังไม่ถึงวันเลยขาดหมดแล้ว
เพื่อนเหยียบหางเล็กเป็นว่าวงู

แต่ยังไงซะมันก็เป็นการเล่นที่สนุกสนาน

มันก็เป็นกิจกรรมของเด็ก

หลายคนก็อยากจะเห็นคุณชนะมีลูก

เมื่อไหร่คุณชนะจะแต่งงานกับคุณแจ๊กเกอรีนสักทีคะ
ไอ้ข้อความเมื่อกี้เอาขึ้นอีกทีได้ไหม

ถามว่าผมเนี่ยนะเมื่อไหร่จะแต่งงานกับคุณแจ๊กกะลีนสักที
มีลูกแล้วลูกไปเล่นว่าว

ก็ต้องแต่งงานก่อน

เขาเก่ง ผมเคยเล่นกับเขาตอนเด็ก
ตอนเด็กเรียนโรงเรียนเดียวกัน

น่ารักตอนนี้เขาเป็นสาวสวยแล้ว โอ้เดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ไม่เล่นแล้ว

ใครมาเล่นเหมือนคุณไร้สาระ